บอกให้ติดตาม
มุติว่าคุณเป็นแฟนกับเขาเรียบร้อยแล้ว

เพราะมันเคยเกิดขึ้นจริงๆ

ขณะที่คุณอยู่ในห้อง โดยที่คุณไม่รู้ตัวอะไร ครับ
แฟนสาวของคุณได้เปิดห้องเข้าไป
คุณกำลังมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับสาวอีกคนหนึ่งอยู่
เอาละเอาละเอาละ เกิดขึ้นกับใคร

หลายคนที่เป็นเพื่อนกู

คำแรกที่คุณจะบอกแฟนคุณคืออะไร

มีนักแสดงต้องมีตัวตัวผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้ที่เสเพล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

ไปเล่นกับพี่เขา เลย ใครก่อนดี เอา ใครก่อนเอาใครก่อน

อ๋อ ก็บอกให้ทำการแสดงให้เห็นภาพโอเค

เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย

ไม่ฉันน่ะอยู่ในห้องของเขามึงอะเป็นใคร

แต่งเขาไง เธอทำแบบนี้กับเพื่อนเราได้ยังไง เออ

อะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเคลียร์แบบนี้อะของยีนเป็นอย่างนี้ มีประสบการณ์ แป๊บนึง

มันเป็นเพื่อนเรา มันกอดกันเนี่ย ลากันเนี่ย
ไปแล้วนะ ไปแล้ว เอ้าเฮ้ยก็เมื่อกี้เธอบอกจะ ลาอะไรอะ ไม่ได้ลาเธอพาฉันมา
ลับบ้านแล้วไง ทำไมเธอพูดอย่างนั้นเต้ยเมื่อกี้เธอยังจับจูบรูปคำฉันอยู่เลยอะ ก็จุ๊บจุ๊บก่อนลากัน
หนุ่ยกำลังจะเข้าไปแล้ว

เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปท้องฟ้าจำลองนะครับ
พรุ่งนี้พาไปท้องฟ้าจำลอง

นี่เป็นผู้ชายที่ยอมรับอยู่คนเดียว